สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างบูมกิดกล้องนะคะ
หลังจากที่ตัดสินใจสมัครเข้ารับใช้ชาติแล้ว

จะขอเปิดตัวคนรู้ใจทันทีค่ะ
กักสถานะกันอยู่นานสองนานเลยนะคะ

ที่ต่างก็ปากแข็งไม่ยอมใช้สถานะแฟนสักที
โดยให้เหตุผลว่าทั้งคู่ยังคงมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ

หากยังไม่สามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีพอ
ล่าสุดฝ่ายชายก็สร้างเซอร์ไพรส์แบบเล็กค่ะ
ประกาศลั่นกลางวงสัมภาษณ์ว่า
ถ้าหากเสร็จสิ้นจากภารกิจรับใช้ชาติเมื่อไหร่
ก็จะเดินหน้าขอฝ่ายหญิงเป็นแฟนทันที
ทำเอาสาวกิฟต์ออกอาการเขินม้วน
ก่อนจะเผยว่าตัวเองก็ไม่ได้มีแพลนจะเปลี่ยนใจอยู่แล้ว
และหนุ่มบูมก็เป็นเพื่อนชายคนสนิท

ด้านหนุ่มบูมที่ดูจะเริ่มเข้าประจำการ

ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นเวลา หก เดือน
ก็เผยว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็เร่งถ่ายละครที่คั่งค้างอยู่ให้เสร็จทัน

และก็ยังเอ่ยปากชวนสาวกิฟต์

ขณะที่เจ้าตัวเข้าประจำการอีกด้วยค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ก็เหลืออีกค่อนข้างพอสมควรเลย
เพราะว่าต้องให้ทันภายในสามสิบเมษายน

เตรียมตัวไม่มีคนพาไปกินขนมนะ

ก็ภูมิใจในความคิดที่แตกต่างค่ะ
แล้วก็เป็นความคิดที่ดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมดีค่ะ

นี่แหละอีกเป็นสาเหตุใหญ่ของบูมเลย

บูมต้องจากเขาไปหกเดือนไม่ได้เจอกัน

แล้วก็เรื่องของเวลาด้วยมันต้องห่างกันอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้เวลามันเป็นเครื่องทดสอบ

ผมปลดทหารออกมาแล้วถ้ามันยังเหมือนเดิม
โอเคบูมขอเป็นแฟนแน่นอนฮะ โอ้ยกิฟยังไงกิฟยังไง

พอให้เยี่ยมแล้วก็คงแวะไปเรื่อย
มีโอกาสค่ะ จะพยายามไปบ่อยๆ